แล้วข่าวของพี่ป๊อปปองกูลเนี่ยคือดังมากในเรื่องของการคบซ้อนใช่ไหม
มาอีกคู่นึงเขาบอกว่าเหมือนจะเป็นเคสเดียวกันเลยนะคะ
กับการคบซ้อนของนักร้องหน้าหล่อคุณตูมตาม

น้องหญิงหญิงเนี่ยเป็นแฟนกันมาสามปีใช่ไหม
ถูกต้องนะคะเมื่อคืนค่ะโอ้โหมีเลยใต้เตียงดารา คือต้องเล่าให้ฟังค่ะมีข่าวว่าเลิกกันเนี่ยแหละค่ะแล้วก็นักข่าวไปสัมภาษณ์คุณตูมตามก่อนหน้านี้คุณตูมตามนะคะออกมาเคลียร์ว่านางเอกนะคะจากสปปลาวที่เล่นด้วยกันที่ น้ำหูน้ำตาแตกกันเลย
ว่าเป็นมือที่สามไม่ใช่แล้วตอนนี้เขาขอโสดแล้วขอแยกมาเมื่อวานนะคะไปเจอหญิงให้สัมภาษณ์คนละมุมเลย
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยตัวเองจับได้ว่าตูมตามเนี่ยคุยไลน์กับนางเอกที่เล่นด้วย
คือตุ้มตามบอกไม่มีอะไรแต่ไปกินข้าวส่งสนามบินจริง
คือมีข่าวกันอยู่กับน้องลูกน้ำมิสลาวแหละ
อยู่ดีผู้ชายหายไปเลย
ไม่รับโทรศัพท์ไม่เลยหายไปสามเดือนไม่มาเคลียร์

หญิงร้องไห้เพราะว่าอยากให้ตูมตามเดินออกมาแล้วก็มาเคลียร์กับเขา
บอกกับเขาตรงว่าเลิกไม่เลิกอ่านตามนั้นนะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องรอดู
ที่อ่านสัมภาษณ์มาเนี่ยน้องหญิงหญิงเขาบอกว่าตอนคุณจีบฉันเนี่ยคุณยังเดินมาจีบฉันด้วยตัวเองเลย
พอตอนที่มันจะเลิกเนี่ยทำไมไม่เดินมาเคลียร์กันตรง
ใช่นะคะซึ่งตูมตามก็นั่นแหละค่ะในไทยรัฐออนไลน์ก็บอกว่าตอนนี้ก็คือขอโสดยาว
แล้วก็มีภาพไปทำบุญที่เขาใหญ่นะคะก็ยังแวะไปถ่ายรูปกับคุณสงการเลย
เท่าที่เช็คคอมเมนต์แล้วได้รับคำสันเสริญแบบ เละเทะ
ก็คือด่านั่นเองนะคะแต่เราก็ไม่รู้เรื่องของเขาก็รอฟังทั้งคู่ออกมาเคลียร์อีกทีแล้วกันนะคะแต่ว่า